คลิปหนึ่งมากกว่านั้นค่ะอันนี้ประชดแหละดูออก
สวมบทนักข่าวสาวดำน้ำรายงานข่าว

พี่ปิ๊บระบายออกไปนะคะเพราะว่าเกิดความลำบากนะคะ
ก็ได้สูงขึ้นมาประมาณเท่าอกเราเนี่ยนะคะก็มี
เดือดร้อนกันบ้างนะคะสำหรับใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะช่วยเร่งระบายน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาออกมหา
สมุทรอินเดียอะไรก็รีบๆระบายออกไปนะคะ เพราะว่าเกิดความลำบากกันมากนะคะเอ่อวอนทุกคนนะคะช่วยๆกันนะคะ อันนี้รักจริงนะคะ ต้องช่วยชีวิตต้นไม้ก่อนค่ะไม่ได้นะคะ ตอนนี้ช่วยไม่ได้แล้วค่ะหนึ่งต้น

คือแกพยายามทำทุกอย่างให้แบบไม่เครียด
เพราะไม่งั้นแล้วไม่รู้ว่าจะเครียดไปทำไม

นี่ค่ะพี่ตั้มนาไทยพี่จิตรานะคะ
เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนี่อะไรคะ
เรือของแกชื่อว่านาวาจุมพล
หลักล้านนะจ๊ะเห็นไหมคะล่มไม่เป็นท่าแบบนี้
นั่นคือล้านหนึ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
เงินล้านอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
บอกว่าเสียดายมากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน

ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีล่มต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ต้อมบอกนะคะเป็นเรือที่รักของพี่ต้อมด้วย

แล้วก็มีมีซาวของไททานิกด้วย

แกบอกว่าจะได้รับการเยียวยาไหม

แกก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกัน สู้นะตัวเองนะคะไทย

คือตอนแรกก็ช่วยเศร้าแล้วอะ แล้วมาตลกอีกแล้วอะ
คุณผู้ชมทีนี้มันมีคลิปที่แกสวดมนต์ด้วยนะคะ

แต่ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปถามแกนี่นี่
สวดมนต์แบบนี้ตามลุงตู่บอกตามรอยลุงตู่
แกบอกว่าไหนวะสวดไม่เห็นน้ำลดเลย
มีแต่น้ำเพิ่มเพิ่มเพิ่มเนี่ยนี่นี่นี่

พี่ดีใจบ้านถูกน้ำท่วมแกบอกเปล่า
ไม่ใช่เพราะอะไรถึงสุขภาพจิตยังดีได้แบบนี้

ถ้าเครียดไปแล้วน้ำมันลดพี่จะเครียดนะ
แต่พี่ไม่รู้จะถ้าเครียดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรถูกไหม
ถ้าเครียดไปมันลงสุขภาพเรานะเพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญที่สุด
แบบนั้นคือเรียกว่าของนอกกาย
ไม่ตายเราก็หาใหม่สร้างใหม่

เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปเครียดนะคะพี่ต้อมให้กำลังใจเลย
เพราะปีนี้พี่ต้อมเองเนี่ยถือว่าโดนหนักมากนะคะกับวิกฤตในครั้งนี้นะคะ
แต่บางคนที่เราเห็นเขาตอนนี้คือต้องขึ้นมาอยู่บนถนนแล้ว
เขาหนักกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่า

เรือนาวาจุมพลหลักล้านก็โดนน้ำท่วม
แต่ยังยิ้มได้แบบนี้นะคะ